ยังคงติดตามประเด็นเรื่องของอดีตทหารเกณฑ์ปลดประจำการที่ไปก่อเหตุอุกอาจ
ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อแล้วก็ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตนะคะ
ที่ยังต้องติดตามต่อเนื่องเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันแตกระจายออกไปได้หลายแง่มุมจริง
ทั้งในเรื่องของในการเกณฑ์อาหารต่างเองในตรงนั้นที่เขาเจออะไรกันมาบ้าง
ตามสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยใดต่าง
รวมถึงวันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นจังหวะนาทีที่คนร้ายเนี่ยเดินออกจากโรงแรมไปซื้อเบียร์
ใช่ค่ะมันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจุดที่อยู่ระหว่างโรงแรมม่านรูดและร้านสะดวกซื้อที่อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
ก็เลยจะเห็นการเดินทางเข้าออกของผู้ต้องหาแล้วก็เห็นพนักงานร้านสะดวกซื้อผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ในการทำงานก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
ซึ่งวันนี้เห็นบอกว่ามีอาการของขึ้นนะคะจากที่อยู่นิ่งมีการยกมือขอโทษช่วงก่อนหน้านี้ที่ไปทำแผนอะ
แต่วันนี้คือโวยวายเลยค่ะด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเลย
เรียกชื่ออดีตครูฝึกสองคน
เมื่อวานเนี่ยเท่าที่เราได้ยินมีชื่อของยงยุทธใช่ไหมคะ
วันนี้มีอีกชื่อนึงด้วยนะคะด่าทอหยาบคาย
โดยโทษว่าอดีตครูฝึกทั้งสองคนนั้นแหละ
คือต้นเหตุที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะ
นายกวินแสงนินกุลวัยยี่สิบสามปีค่ะ
วันนี้ถูกนำตัวฝากขังนะคะที่ศาลอาญารัชดาเป็นการฝากขังผลัดแรก
ตำรวจสนผลโยธินก็ควบคุมตัวขึ้นรถไปค่ะ
กวินเนี่ยโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็อีกทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยหกข้อหาด้วยกัน
ซึ่งจังหวะที่กวินกำลังเดินไปที่รถควบคุมตัวอยู่ก็โมโหค่ะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามพูดคุยสอบถามแหละว่าตกลงมันยังไงแบบไหน
กวินตะโกนขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เรียกชื่ออดีตครูฝึก
ยงยุทธกับรัชพลลองฟังจังหวะนี้หน่อยค่ะ วินมีอะไรอยากจะพูดก่อน วินมีอะไรจะพูดไหมครับผม แล้วก็
ยงยุทธกับไอ้รัชพล มึงทำให้กูเป็นแบบนี้มึงอย่ามาปฏิเสธ
เนี่ยค่ะ เมื่อวานทำแผนทั้งวันเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามแล้วว่า

แต่วันนี้เนี่ยคือก่อนที่จะมุดเข้าไปนั่งในรถเนี่ยตะโกนด่าแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้เมื่อเช้านะคะก่อนที่กวินจะถูกนำตัวไปฝากขังเนี่ย
นายกิติกับนางสุพัตราพ่อแม่ของกวินก็เดินทางมาเยี่ยมค่ะ
ก็มาสวมคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้สวมเสื้อสีขาวดำนะคะเป็นการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
เข้าไปคุยกับกวินประมาณสักสี่สิบห้านาทีค่ะ
คือเท่าที่เห็นเนี่ยคนที่เป็นแม่นะคะ
ก็จับแขนลูกโอบไหล่ลูกเอามือลูบหน้า
แล้วก็จูบหน้าผากลูกชายที่อยู่ในห้องคุมขังนะคะ
แล้วก็จับมือให้กำลังใจลูกด้วย
หลังจากนั้นก็เดินออกมาค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ
พ่อกับแม่จนถึงวันนี้นะน้ำตายังไม่หยุดไหลเลยอะ

เสียใจกับสิ่งที่ลูกชายตัวเองทำแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ลูกชายตัวเองเป็นด้วย
พ่อแม่บอกว่าวันนี้เดี๋ยวพอเยี่ยมลูกชายเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ตั้งใจจะไปทำบุญถวายอาหารเพลให้พระสงฆ์ที่วัดอภัยทายาราม
หรือว่าวัดมะกอกกรุงเทพมหานครนะคะ
ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับนายสุขสรรค์เสวพันธ์
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เป็นวินจักรยานยนต์
ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสนามปฐุมธานีนะคะ
ทีนี้ตอนที่ไปเยี่ยมลูกชายค่ะพ่อแม่บอกแบบนี้
ลูกร้องไห้นะ ลูกร้องไห้เสียใจสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมาตะโกนด่าครูฝึกที่จะขึ้นรถไปคุมขัง
ก่อนหน้านั้นพ่อแม่บอกลูกแม่ร้องไห้
ซึ่งพ่อเนี่ยเป็นอีกครั้งที่ต้องยกมือไหว้ขอโทษสังคม
แล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายผ่านสื่อนะคะ
พ่อบอกพ่อขอโทษจริงที่ลูกพ่อใช้ความรุนแรงบุกเข้าไป
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพ
และพ่อก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเคสสุดท้ายให้ลูกพ่อเป็นรายสุดท้ายด้วย
ที่มันเกิดจากเหตุความรุนแรงในค่ายทหาร
นำมาสู่ความเครียดจนเป็นภาวะทางจิต
ทางครอบครัวเองก็ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ายินดีที่จะชดใช้เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตตามกำลังที่มีนะคะ ก่อนอื่นผมก็ กราบขอโทษกับครอบครัว
นะครับทั้งสองลายเมื่อวานก็ไปเยี่ยมลายหนึ่งแต่ไม่ได้เจอแต่อีกลายหนึ่งเดี๋ยวผมจากสัมภาษณ์ตรงเนี้ย ผมก็จะไปพบเขาเพื่อ เงินไปไปพบเขาก็เยียวยาเขา ตามกำลังที่ที่จะทำได้นะครับก็ขอโทษขออภัยทั้งสองครอบครัวที่มีความสูญเสียผมก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ปฏิเสธว่าลูกผมไม่ได้ทำผิด
ลูกผมผิดนะครับไปฆ่าคน
ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะพ่อแม่ของนายกวินเองก็บอกว่า

รับตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแล้วว่าลูกเนี่ยผิดเอง
พ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ดีเองแต่ก็อยากให้สังคมช่วยมองอีกมุมด้วยเหมือนกันว่า
ลูกมีปัญหาความเครียดสะสมจนเป็นภาวะอาการป่วยทางจิต
จากการถูกกระทำแบบกระทบกระเทือนทางจิตใจ
ไม่ว่าจะเป็นการตบหน้าการทำร้ายร่างกายมาเป็นระยะเวลานาน
ขณะที่เป็นทหารเกณฑ์
โดยที่พ่อแม่ย้ำนะคะว่าไม่ได้มีการบังคับให้ใช้สารเสพติด
พ่อก็ยืนยันว่าลูกเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
หรือว่าคลั่งยาแต่อย่างใดแต่ที่หมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากความเครียด
ซึ่งอาการป่วยของนายกวินเนี่ยนะถ้าลองไปตรวจสอบเรื่องของประวัติการรักษา
พ่อแม่บอกว่ามีประวัติการรักษาหลังจากที่ปลดประจำการทหารเกณฑ์เนี่ย
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็คือสองปีก่อน
จากนั้นพอผ่านไปสองเดือนครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นอาการค่ะ
เป็นอาการป่วยโรคภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรง
ถ้าดูตามพวกแบบหนังฝรั่งทหารที่เขาไปออกรบหนักส่วนใหญ่กลับมาเนี่ยจะมีอาการแบบนี้
คือเหมือนมันยังหลอนกับเหตุการณ์ที่มันน่าตกใจที่มันน่ากลัว
ที่มีคนเสียชีวิตมีสงครามถูกยิงหรืออะไรแบบนั้น
มันเป็นภาพที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก
ใช่พ่อกับแม่บอกกวินมีอาการแบบนี้
พอรักษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครอบครัวก็คิดว่าลูกน่าจะหายแล้ว
เพราะว่าก็ฝากไว้ในมือหมอก็นึกว่าน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้เลยว่ามันยังมีความเจ็บปวดฝังลึกหรือว่ามีอาการป่วยทางจิตที่ยังซ่อนอยู่ข้างใน

นอกจากนี้พ่อแม่ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าโรคนี้เนี่ยมันคือโรคที่มีภาวะเครียดซ่อนอยู่ในจิตใจ
ถ้ามีอะไรมากระตุ้นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะคลั่งขึ้นได้
แล้วก็อยากจะเรียกร้องให้คนที่ถูกลูกชายกล่าวอ้างว่าเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายในค่ายทหารเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าพ่อกับแม่เชื่อว่าน่าจะมีเหตุการณ์อื่นเกิดขึ้นกับลูกอีกไม่น่าจะใช่แค่ที่บอกว่าดุด่าซ่อมหรือตบหน้า
ซึ่งพ่อแม่ก็บอกนะคะว่าการที่เอาเรื่องอาการป่วยของลูกมาพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปขอกล่าวอ้างความชอบธรรมหรือไปสู้คดีในศาลหรืออะไรเลย
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพนักงานสอบสวนจะเอาประเด็นนี้ที่ว่าลูกถูกทำร้ายร่างกายจนมีภาวะอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ไว้ในสำนวนหรือเปล่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะพ่อแม่ก็บอกด้วยว่าไม่ได้จะออกมากล่าวหากองทัพบกเพราะกองทัพไม่ได้เป็นคนทำอันนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลสองรายชื่อที่ลูกชายกล่าวอ้าง
ส่วนวันเกิดเหตุที่กวินเขาเปลี่ยนชุดจำได้ไหมคะคือวันตอนที่ไปซื้อ เครื่องดื่มที่ไปก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยใส่เป็นชุดหนึ่งชุดทางฝั่งซ้าย ค่ะ
ส่วนตอนขับรถไปที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเปลี่ยนชุดเป็นชุดทางฝั่งขวาก็คือเปลี่ยนเสื้อนอกอะค่ะเป็นเสื้อลายพรางแล้วก็ใส่หมวกสีแดงเป็นหมวกทหาร
ซึ่งอันนี้เนี่ย เขาบอกว่าเขาต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะว่าเขาถูกกระทำจากใคร และที่ไปก่อเหตุที่สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดเนี่ยก็เพราะว่าคนที่ทำร้ายกวินเนี่ยมีประวัติเสพยาอันนี้ก็อย่างที่เขากล่าวอ้างมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ยอมมอบตัวแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องปืนเอาเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าเจอปืนเอ่อกวินเนี่ยให้ปืนมาสองกระบอกกระบอกมีทะเบียนทั้งสองกระบอกกระบอกหนึ่งเป็นของกวินแต่อีกอันยังไม่รู้ของใครสรุปแล้วพ่อก็บอกว่าก็เป็นของกวินทั้งสองกระบอกนั่นแหละก็ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนด้วยเป็นชื่อของเขาหมดเลยเป็นการซื้อมาจากเพื่อน

ว่าที่ซื้อปืนมาเก็บเอาไว้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยฝึกเรื่องของการใช้อาวุธปืนมาก่อนเลยอยากมีเก็บไว้เพื่อป้องกันตัวเองหลังปลดประจำการแต่ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวก็บอกว่าก็ไม่เคยสนับสนุนให้ลูกใช้ความรุนแรง

พอเขามีสติกลับมาแต่ตอนทำนี้เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าโรคแบบนี้ยังมี เขาก็ขอบอกผมว่าขอให้เป็นครั้งสุดท้ายอีก ขอให้เขาเป็นรายสุดท้ายที่เกิดความเครียดสะสมครั้งนี้คุณแม่อยากฟ้องไอ้คนนั้นมากเลยอะค่ะที่ทำให้ชีวิตลูกของคุณแม่ต้องพังลง ไปอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าไปอะไรครับคือ คือมันเป็น องค์กร ไม่ใช่บุคคลอย่าไป ใช่ ทำให้เด็กไม่มัน
ไม่ใช่แค่ไอ้ยงยุทธที่ทำองค์กรไม่ผิดแต่ไอ้คนที่ทำร้ายลูกแม่ผิดมันทำให้ลูกแม่เป็นแบบนี้คนดีๆทั้งคนทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาถูกคนเนี้ยตบหน้าทำร้าย
แต่ผมก็ห้ามผมก็อะไรทุกอย่าง ผมไม่ ส่งเสริม เขาบอกว่าเขาไม่ สามารถสะบัดภาพหลอนที่ถูกทำร้ายมา
หลายหลายครั้งถูกตบหน้าเขาบอกเจ็บร่างกายไม่เจ็บเจ็บที่หัวใจ
โดนข่มเหงรังแก่ ผมยังพยายามให้เขาสลัดภาพตรงนั้น
แต่ผมก็ไม่ใช่หมอไม่ได้เขาต้องการประจานให้เห็น
ว่าในองค์กรนี้มันทำแบบนี้กับเขา เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเขาต้อง ใบเล่แดง
เขาพูดเลยว่าวันนั้นที่มาเยี่ยมอีกสองวันก่อนนะ
เขาพูดเลยว่าถ้าเขาโดนทำร้ายอีกขอให้ประหารเขาเลย
เราคิดว่าเขาป่วยจะต้องหาป่วยอยู่
เขาต้องรักษาอาการป่วยให้หาย เขาต้องได้รับการรักษาการป่วย
บัตรที่ ไม่ใช่
ก็เนี่ยค่ะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพ่อแม่ของนายกวินผู้ต้องหานะคะ
เบื้องต้นกวินถูกฝากค้างผลัดแรก สิบสอง วัน ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าคดีนี้ก็คือมันเป็นคดีที่โทษก็หนักอุกชะกันอุกอาจพฤติกรรมโหดเยี่ยมด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะจากที่คุณอรัชพรเล่าไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากทั้งในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็ทางหน้าจอนะคะ ค่ะ
กรณีคำกล่าวอ้างของกวินผู้ต้องหาเนี่ยในการเรียกชื่อครูฝึกสองชื่อนี้
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นต้นเหตุให้ผมเป็นแบบนี้เนี่ย
เขาพูดตั้งแต่วันแรกเลย สองชื่อนี้ออกมาตั้งแต่วันแรกที่เขาโดนจับใช่
คือเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนผิดแต่เพียงผู้เดียว
บอกว่ามีสองคนครูฝึกที่เป็นต้นเหตุให้เขาเป็นแบบนี้
พ่อกับแม่ของกวินผู้ต้องหาก็บอกว่าลูกมีอาการป่วยทางจิต ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ครูฝึกที่เป็นต้นเหตุมารับผิดชอบ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ายทหารเนี่ยมันสองปีแล้วนะคะมันสองปีแล้ว
และถ้ามีอาการป่วยทางจิตจริงเนี่ยตัวกวินผู้ต้องหาเอง
ตัวคุณพ่อคุณแม่ของกวินผู้ต้องหาเอง
ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมคือคุณต้องรักษา
คุณต้องไม่ออกมาใช้ชีวิตในสังคม
จนทำให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยถูกยิงตายไปสองคนนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าคำกล่าวอ้างเรื่องอาการป่วยทางจิตเนี่ย

ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของทางศาลด้วยนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ โอ้โห
สำคัญก็จะเห็นพฤติการตั้งแต่ต้นเรื่องเลยค่ะ

ก็คือนายกวินผู้ต้องหากับเพื่อนผู้ชายคนสนิทเนี่ย
ไปเปิดห้องในโรงแรมม่านรูดเพื่อที่จะไปดื่มเบียร์กัน
แล้วหน้าปากซอยของโรงแรมม่านรูดเนี่ยมีร้านสะดวกซื้ออยู่

อันนี้คือกล้องมันอยู่ระหว่างทางกลางซอยค่ะคุณผู้ชม
มุมหนึ่งหันหน้าไปทางปากซอยที่มีร้านสะดวกซื้ออยู่
อีกมุมหนึ่งหันเข้าไปทางโรงแรมม่านรูดที่นายกวินกับเพื่อนผู้ชาย
ไปเปิดห้องเพื่อที่จะดื่มเบียร์กันเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงให้คุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วงแรกเราดูเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
ช่วงเวลาเนี่ยค่ะจะเห็นรถกระบะสีขาวคันนี้เป็นรถกระบะของนายกวินผู้ต้องหาขับรถเข้าไปในซอย
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบนาที แล้วก็จะเป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเห็นว่ากระบะคันนี้เลี้ยวเข้าโรงแรมม่านรูด
นี่นะคะนี่คือรถที่นายกวินผู้ก่อเหตุใช้
อีกมุมหนึ่งก็คืออะเข้าไปในโรงแรมม่านรูดแบบนี้

ก็คือสี่ทุ่มสองนาทีนะคะ
จะเห็นนายกวินผู้ต้องหากับนายอุรานเพื่อนนะคะ
เดินมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ

อันนี้คือรอบแรกเลยนะที่คู่นี้ไปร้านสะดวกซื้อเห็นไหมเขาหอบเบียร์กันมา
หอบขวดเบียร์มีของกินมีอะไรเดินผ่านเข้าไปในซอย
แล้วดูภาพอีกมุมหนึ่งเดินเข้าไปโรงแรมม่านรูดที่ไปเปิดห้อง

เดินนำหน้า แล้วเพื่อนก็เดินตามหลังไปแบบนี้นะคะ
ภาพสองมุมอย่างที่บอกนะคะมุมหนึ่งก็คือกล้องหันไปทางปากซอย
อีกมุมหนึ่งก็คือหันเข้าไปทางโรงแรมม่านรูด ค่ะ
ทีนี้ค่ะช่วงที่สาม สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
จะเห็นนายกวินผู้ต้องหากับเพื่อนเนี่ยค่ะเดินออกมาจากโรงแรมม่านรูด

ก็ไปทางร้านสะดวกซื้อที่อยู่หน้าปากซอยอะค่ะ

เดินกันไปหน้าปากซอย
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งกำลังเดินออกไปหน้าปากซอย
ทีนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มสี่นาที
นายกวินผู้ต้องหากับนายอุรานนะคะเดินกลับเข้ามาในซอยนะคะ
คราวนี้ก็ถือเบียร์กันมาอีก นายกวินถือเบียร์มาสักสามขวดได้
คุณผู้ชมลองสังเกตตามภาพนะคะแล้วนายอุรานก็ถือเบียร์สักประมาณสามขวดแหละ
แล้วก็กลับเข้าไป ในโรงแรมม่านรูด ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกมานะคะอันนี้คือประมาณสักห้าทุ่มสี่นาที
มีภาพอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยจะเห็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็คือผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวค่อยๆดูภาพไปด้วยกันนะคะ
เข็นรถซึ่งมีตะกร้าใส่สินค้าเดินเข้ามาในซอยนี่ค่ะ
ไกลไกลนะคะเดินเข้ามาในซอย และระหว่างทาง
มีการเดินเดินหยุดหยุดน่าจะดูพิกัดแผนที่ ว่าจะต้องไปส่งสินค้า ค่ะ
ตามพิกัดที่ลูกค้าสั่งอะค่ะเห็นไหมคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อเขาปฏิบัติหน้าที่ดึกดื่น
เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะค่ะเนี่ยแล้วก็เดินมานี่นะคะ
เข้าไปมุ่งหน้าไปโรงแรมม่านรูดที่ผู้ต้องหากับเพื่อนไปเปิดห้องดื่มเบียร์กันเนี่ย
คืออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใครสั่งอาหารหรือสั่งอะไรจากร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า

นี่นะคะคือก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตเขาก็ทำงาน ไปส่งของให้กับลูกค้าอืม
อีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะเที่ยงคืนสามสิบสามนาที
พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้นะคะที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
เดินกลับออกมานะคะคือเวลามันผ่านไปแค่นาทีเดียว
เหมือนพยายามติดต่อลูกค้า เพราะยังส่งสินค้าไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะ

เนี่ยเพราะว่ายังเข็นของอยู่เห็นไหมคะ
ยังของก็ยังอยู่เท่าเดิมเลยคือเหมือนเมื่อกี้ที่เขาหยุดดูมือถืออะ
้มดูมือถืออยู่ตลอดนะแล้วก็เดินกลับไปที่หน้าปากซอย
ก็คือที่ร้านสะดวกซื้ออยู่หน้าปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า
เที่ยงคืนสามสิบหกนาทีค่ะ พนักงานร้านสะดวกซื้อคนเดิมนะคะ
เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็เข้าไปในซอยค่ะ
นี่เดินเข้าไปรอบสองแล้วนะ ก็มีรถเข็นที่มีตะกร้าสินค้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ
จากนั้นก็จะเดินเข้าไปในโรงแรมม่านรูดที่นายกวินและเพื่อนเปิดห้องเพื่อที่จะดื่มเบียร์กันเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะภาพสองมุมนะมุมที่มุ่งเข้าไปในซอย
ค่ะกับมุมที่มุ่งเข้าไปหน้าปากซอยก็จะได้เห็นภาพย้อนแบบนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะก็เดินเอาสินค้าไปส่งให้กับลูกค้า
เข้าไปรอบสองแล้ว ใช่ค่ะ โอ้โห ทำงานอย่างเดียวเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกเห็นใจผู้เสียชีวิตมาก
หาเงินดูแลครอบครัวแต่กลายเป็นว่ามาถูกยิงโดยที่แบบ
ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเนี่ยถูกยิงอย่างโหดเยี่ยมจริง
ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกช่วงเวลานึงค่ะคุณผู้ชมคะ ตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีคือผ่านไปสักประมาณสามสิบสามนาที
พนักงานร้านสะดวกซื้อก็คือผู้เสียชีวิตท่านนี้นะคะเดินออกมาจากโรงแรมม่านรูดคราวนี้
รถเปล่ามาแล้วไม่มีของแล้ว แล้วก็กระเป๋าคาดอกก็ไม่มีแล้วนะคะ ค่ะ
กลับไปที่หน้าปากซอยก็กลับเข้าร้านนะคะกลับเข้าร้านสะดวกซื้อที่ตัวเองทำงานอยู่
นี่ค่ะ ตีสองหนึ่งนาที ตรงนี้สำคัญค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพตรงนี้นะคะ
ตีสองหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีรถของนายกวินผู้ต้องหาขับออกมาจากโรงแรมม่านรูด
นี้สำคัญนะคะคุณผู้ชมดูไปด้วยกันแล้วไปจอดที่หน้าปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า
แล้วเปิดไฟสูงเลย ที่ปากซอยนะคะ นายกวินเนี่ยนะ ค่ะ
เปิดประตูเดินลงมาจากรถคนเดียว เนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้เดินลงมาแล้ว
นี่นะคะแล้วก็เปิดไฟกระพริบไว้แบบนี้ ค่ะ
เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แล้วกลับมาที่รถเปิดประตู
ขึ้นไปที่ฝั่งคนขับแล้วขับรถหลบหนีไป คุณผู้ชม
ตั้งแต่ไปจอดรถลงจากรถเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วไปก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะคุณผู้ชม
แล้วกลับเข้ามาในรถแล้วขับรถออกไปสองนาทีนะ
นาทีคุณพรากชีวิตคนคนหนึ่งไปแล้วนะ
ชีวิตคนคนนึงเนี่ยถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเนี่ยสองนาที
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อ

ก็ต้องขอแสงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นภาพการก่อเหตุที่โหดเยี่ยมจริง
นี่ค่ะนี่คือพฤติการของนายกวินผู้ต้องหา
แล้วก็บอกว่าผมคับแค้นใจ
ครูฝึกเมื่อสองปีที่แล้วนะ
คือหลายคนก็บอกค่ะว่า ป่วยทางจิตอย่างนี้
มันมีหลายอย่างที่เขาไม่รู้จะเอามุมไหนมาเห็นใจผู้ต้องหาดี
ปีผ่านไปแล้วแล้วคนที่คุณยิงจนเขาเสียชีวิต
ก็ไม่ใช่คู่กรณีของคุณด้วยซ้ำ
จริงถึงแม้จะเป็นคู่กรณีคุณก็เอาปืนไปยิงเที่ยวไปยิงใครแบบนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ
สองคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแล้วก็มีคนตั้งคำถามมาเหมือนกันว่า

ถ้าคุณมีอาการแบบนี้คุณยิ่งน่าจะต้องอยู่ห่างไกลอาวุธที่มันอันตรายหรือเปล่า
ถ้าป่วยจริงเนี่ยพ่อกับแม่เองด้วยนะคะ
ก็ต้องดูแลลูกให้ดีกว่านี้ต้องไม่ปล่อยให้มาใช้ชีวิตในสังคม
คนอื่นได้รับความเดือดร้อนถึงขั้นเสียชีวิต
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้มีสองครอบครัวนะคะ
ที่เขาต้องสูญเสียคนในครอบครัวของเขาไปแบบไม่มีวันกลับเลย
วันนี้นะคะครอบครัวแล้วก็ญาติญาติของนายสุขสรรค์ค่ะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ถูกนายกวินบุกเข้าไปยิง
ที่โรงพยาบาลจังหวะเขาเดินออกมาจากห้องน้ำอะ
เดินออกมายังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยค่ะโดนยิงเข้าไปเต็มเต็ม

วันนี้ครอบครัวก็เลยทำพิธีเก็บเท่าอัฐิที่วัดอภัยทายาราม
แล้วก็ทำบุญถวายอาหารเพลอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ
พ่อแม่ของกวินก็เดินทางมาร่วมพิธีแล้วก็ขออโหสิกรรมกับทางครอบครัวด้วย
พ่อแม่ของนายกวินเนี่ยมอบเงินห้าหมื่นบาทให้กับครอบครัวนายสุขสรรค
เพื่อร่วมทำบุญเป็นค่าอาหารเพลแล้วก็ค่าดำเนินการต่างเกี่ยวกับศพค่ะ
พอทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัดเสร็จแล้วเนี่ย
ครอบครัวกับเพื่อนที่ขี่วินด้วยกันนะคะ
เขาก็นำกระดูกของนายสุขสรรค์เนี่ยไปลอยอังคารที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อันนี้เขาก็บอกว่าก็ทำตามความเชื่อโบราณ
ว่าจะทำให้ผู้เสียชีวิตไปสู่พบภูมิที่ดี
มีความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกับน้ำที่มันมีแต่ความชุ่มเย็น
ได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณของนายสุสารสาวพันธ์ บันดาล ให้ดวงวิญญาณของ จงเข้าถึง
สุคติ ในสัมปายภพ ประกอบสุข ในทิพย์วิมาน ทั่วนิรันดร์กาลเทอญ จงเข้าถึงสุคติ ในสัมปายภพ ประกอบสุข ในทิพย์วิมาน ทั่วนิรันดร์กาลเทอญสาธุ
ทีนี้นางชนทิชาค่ะน้องสาวของนายสุขสรรค์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนที่ถือถาดกระดูกของนายสุขสรรค์นะคะ

จังหวะที่อยู่ในเรือแล้วตอนถือถาดเนี่ยรู้สึกเหมือนถาดมันสั่น
ก็ไม่รู้ว่าสั่นเพราะว่าความอยู่บนเรือหรือว่าอะไรนะคะ
แต่ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นสายความเชื่อเขาก็อาจจะมองว่าเออ
นายสุขสรรค์อาจจะอยากมาบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้าย
อาจจะยังบอกความเป็นห่วงลูกห่วงหลานที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า
คุณสรรพัฒน์เกษมชายวิวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ซึ่งเธอก็บอกว่าก็เมื่อเช้าเนี่ย
ก็ได้เจอกับพ่อแม่ของผู้ต้องหาแล้วล่ะ
ก็มาร่วมพิธีเก็บอัฐิทำบุญแล้วก็มอบเงินให้ห้าหมื่นบาท
แล้วก็มาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อแม่เองเนี่ยยอมรับกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าลูกชายเป็นคนเก็บกฎ
จากเรื่องของการถูกครูฝึกทำร้ายร่างกาย

ก็คือยอมรับแหละว่าเลี้ยงลูกไม่ดี
ยอมรับว่าลูกก่อเหตุที่ร้ายแรง

เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนทำอืม

แต่ลึกแล้วก็ไม่อยากให้อภัย

ผู้เสียชีวิตครอบครัวเองก็ต้องให้อภัย
หลังจากนี้เอาเป็นว่าเขาเองก็ไม่อยากครับ

ก็ให้ตำรวจเนี่ยแล้วก็ทนายความดำเนินการให้เต็มที่แล้วกัน

เยียวยาให้ศพละหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้

ก็เอาเป็นว่า ให้ทนายความจัดการก็แล้วกัน

แต่ทางฝั่งของน้องสาวผู้ตายก็พูดแล้วนะคะว่า
ต่อให้ได้เงินหนึ่งล้านมามันก็ไม่มีใครดีใจหรอก

มันโอ้โห มันตีมูลค่าไม่ได้มันทดแทนกันไม่ได้เลยจริง
ครอบครัวเองก็แอบกังวลเหมือนกันนะคะว่า

แล้วก็อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาด้วย
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าจำได้ที่เราได้คุยกับภรรยาของนายสุขสรรค์
เขาก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ภรรยาก็คือต้องเลี้ยงลูกลูกเล็กสี่ขวบเองอะนะคะ
แล้วก็ภรรยาเองก็ยังไม่ได้มีงานทำด้วย

นายสุขสรรค์ก็เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัวตอนนี้ก็เลยลำบากกันไปหมดนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ครอบครัวกลัวก็คือว่า
กวินเนี่ยจะโดนโทษหนักแค่ไหน
ถ้าเกิดติดคุกแป๊บแล้วออกมาอีกเนี่ย

เขาก็จะพูดถึงครูฝึกเขาสองเนี่ยตลอดอะไรอย่างนี้
แต่กับคนที่เขาไปทำร้ายเขาก็แบบว่าเขารู้สึกผิดเขาขอโทษเขาฝากแม่เขามาขอโทษด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบที่จริงมันก็ไม่น่าให้อภัยอะไรอย่างนี้
แต่คนเราในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันก็ต้องแบบว่าทำใจอะ
แค่แบบว่าเงินเยียวยาที่ได้มาเราก็แบบว่ามันก็ไม่ได้คุ้มกับว่าที่เขาแบบ เสียชีวิตไป
ทั้งที่แบบว่า เขายังต้องแบบว่าทำงานหาเลี้ยง ลูกเมียเขานะตอนนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาห่วงหลานที่เขารับเลี้ยงไว้ที่อยู่บ้านนอก
เพราะเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะเขาดูแลแบบรักเหมือนลูกเลยอะ
แต่ช่วงแบบว่าสองปีนี้เขาขึ้นมาอยู่กรุงเทพอะค่ะ เขาก็ได้แบบส่งเงินส่งอะไรอย่างเงี้ยไปให้หลานเขาอะค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะสิบโมงตรงค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปฐุมธานี

ต้องขอแสงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ก็คือพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดราชประคองธรรม
สาราสองอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา
ให้กับนายรัฐวิทย์สันติคุบตะพงศ์อายุ สามสิบสอง ปีนะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อที่หน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ค่ะ
ที่ถูกกวินผู้ต้องหายิงจนเสียชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมคะแฟนสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ น่าสนใจทีเดียว

คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
แน่นอนคงไม่ต้องบรรยายว่าบรรยากาศโศกเศร้าเสียใจขนาดไหน
ทีมข่าวได้คุยกับคุณตายนะคะ

คืนวันที่แฟนหนุ่มของเธอเสียชีวิตนะคะ
คือก่อนหน้านั้นน่ะทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแล้วอยู่ดีแฟนนุ่มของเธอก็พูดขึ้นมาว่า

คบกันมาหกเจ็ดปีแฟนนุ่มไม่เคยพูดคำนี้เลย
เธอก็ถามนะว่าทำไมต้องพูดว่าลาก่อน
แฟนนุ่มตอบว่าพูดด้วยอารมณ์
แล้ววันถัดไปแฟนหนุ่มของเธอถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ค่ะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้รู้สึกแย่มาก

ตั้งแต่เขาเสียชีวิตไปก็ยังไม่เคยมาเข้าฝันหรือมาให้เห็นอะไรนะคะ
มองว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้
เป็นอาถรรพ์ความรักเจ็ดปีหรือเปล่าที่ต้องเลิกรากัน
แต่มันเป็นการเลิกรากันแบบจากกันด้วยกันเสียชีวิตจากกันไปแบบนี้

เธอบอกว่าเคยตกลงกันสัญญากันนะคะ
ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปจนแก่เท่า
กรณีที่พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก็อยากจะให้คนที่ก่อเหตุมาขอขมาที่โรงศพอะนะ
เธอก็บอกว่าก็จริงแล้วก็ต้องมาขอขมานั่นแหละเนาะก็

แต่เธอบอกแบบนี้นะคะตรงนี้สำคัญ

เธอบอกว่าแต่เหตุผลที่ผู้ต้องหาอ้างว่าป่วยจิตเวท
เพราะถูกครูฝึกทำร้ายจนมาก่อเหตุยิงคนตาย
ก่อเหตุเนี่ยยิงแฟนนุ่มของเธอที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย
แล้วแถมยังไปยิงผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
เธอบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่เห็นแก่ตัวค่ะ
มันคือเหตุผลที่เห็นแก่ตัวมาก
เพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับแฟนนุ่มของเธอที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะค่ะ
สาเหตุมันคือเรื่องของการที่ผู้ต้องหาทำขวดเบียร์แตก
คุณทำของเสียหายมันเรื่องเล็กน้อย
คุณทำขวดเบียร์แตกคุณก็ต้องรับผิดชอบจ่ายเงิน
คุณกลับไม่ยอมจ่ายคุณไม่รับผิดชอบแล้วคุณมาฆ่าเขาด้วยเนี่ย
คุณจะมาอ้างว่าถูกครูฝึกทำร้ายได้อย่างไร
คุณจะมาอ้างป่วยจิตเวชหรือมันเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปไหมที่อ้างแบบนี้นะคะ
เธอก็บอกว่าเนี่ยมันมีข้อความแชทไลน์ที่เธอคุยกับแฟนหนุ่มของเธอเป็นข้อความสุดท้าย
ก่อนที่แฟนหนุ่มของเธอจะเสียชีวิต ก็เป็นข้อความที่ผู้เสียชีวิตถ่ายรูปสินค้าที่กำลังจัดสินค้าส่งมาให้ดู
มีสติ๊กเกอร์แบบนี้ด้วยนะคะเป็นการ์ตูนรูปหัวใจ เนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
เนี่ยค่ะจะเห็นว่าคุณตายเนี่ยทั้งอันนี้คือสติ๊กเกอร์ที่ฝ่ายผู้ชายส่งมาเนอะ
แล้วหลังจากนั้นคุณตายก็เหมือนพิมพ์ส่งกลับไปว่าเธอหายไปเลยพยายามโทรไปก็ไม่มีคนรับ
ฟังเสียงแฟนสาวของผู้เสียชีวิตดูหน่อยนะคะ
ก็ทะเลาะกันคือมีปัญหากันบ่อยอยู่แล้วใช่แล้วเขาก็พูดแบบว่าลาก่อนอะไร
คุณผู้ชมคะพ่อของนายรัฐวิทย์ผู้เสียชีวิต
นะคะคุณพ่ออธิวัฒน์สันติคุบตพงศ์อายุเจ็ดสิบปีพ่อบอกว่าเมื่อวานนี้พ่อกับลูกสาว
ผู้ต้องหานะคะก็ยังไม่พร้อมเจอยังไม่อยากจะคุยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่อยาก
รับคำขอโทษด้วยซ้ำหลังเกิดเหตุการณ์ครอบครัวก็จัดการเรื่องงานศพอะค่ะ
ค่าใช้จ่ายงานศพการจัดงานการอำนวยความสะดวกให้ตั้งแต่วันแรก
ส่วนเรื่องเงินในการช่วยค่าทำศพและเงินทำบุญ
ที่พ่อแม่ของกวินผู้ต้องหาให้ไว้เนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่ายังไม่ได้รับเงินสักบาทเดียวเลยนะคะ

ที่มีข่าวออกมาว่าครอบครัวผู้ต้องหาจะเยียวยาเป็นเงินหลักล้าน
พ่อบอกเลยว่าไม่ต้องพ่อไม่อยากได้
พ่อไม่อยากรับเงินจากฝั่งผู้ต้องหา
พ่อบอกว่าพ่อก็มองว่ามันเป็นเวรเป็นกรรม
อยากให้มันจบไปในชาตินี้ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมกันต่อถึงชาติหน้า
กรณีที่ผู้ต้องหาขอโทษครอบครัวมาขอขมา
ลูกชายพ่อพ่อก็พร้อมให้อภัย
แต่ คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาและพ่อแม่ของผู้ต้องหานี่สิ

แต่พอฟังคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาและพ่อแม่ของผู้ต้องหานี่มันโอ้โห

ข้ออ้างที่คุณผู้ชมรู้กันอยู่แล้วนะพ่อบอกขอไม่แสดงความคิดเห็น
พ่อบอกว่าตั้งแต่วันที่รู้ว่าลูกถูกยิงตายหัวใจสลายเลยนะคะ
เสียใจเจ็บปวดมากไม่คิดว่าลูกชายจะมาจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้

เชื่อฟังพ่อแม่ขยันทำงานนิสัยดีจริง
พ่อบอกว่าอยากบอกลูกชายว่าขอให้ไปสู่สุขติ
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีกค่ะ
ก็ให้เขาเพราะว่าเขาเป็นคน เป็นคนทำร้ายกับกับลูกใช่ไหม
ก็ให้เขาไปขอกับลูกไม่จะมาขอกับผมมานะ
เพราะผมไม่ได้มีส่วนที่ ที่ถูกทำร้าย

ข้อนี้ผมไม่ไม่ไม่ขอรับ
ให้เขามาอยู่ในภูมิที่ดี
และชาติหน้าถ้ามีก็ขอให้มาเกิดมาเป็นลูกพ่ออีก
ครับ โอ้รักมากมากเลยครับ

ก็ อีกสองสามวันคงยัง
ไม่มายังไม่มา
สุดท้ายก็ต้องขอแสงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตจริง
ส่วนเรื่องทางคดีความข้อกล่าวอ้างของผู้ต้องหาใดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาการป่วยทางจิตเนี่ย
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนำไปพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้มันจะฟังขึ้นหรือไม่อย่างไร
เพราะมันเป็น เรื่องที่ติดใจใครหลายๆคน สำหรับเหตุการณ์นี้จริงๆนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ